สวัสดีครับ
ฉันลูกสาวตะแวง
บ้านอยู่สวนแตงจังหวัดสุพรรณ
ทำนาทำไรไปวันวัน
แต่ว่าตัวฉันชอบแต่ร้องเพลง
เขาเรียกฉันว่าอีแวว
ลูกสาวยายแต๋วนั้นร้องเพลงเก่ง
เมืองสุพรรณไม่เคยวางเวง
ถ้าฉันร้องเพลงทุกคนต้องชอบกัน
อีแววเมืองสุพรรณ
อีแววเมืองสุพรรณ
ชื่อเสียงของฉันดังระเบือไกล ใคร
ใครเข้าก็เชิญกระจาง
ไม่เคยเว้นว่างใครจ้างฉันก็ไป
งานบุญงานบวชงานแต่ง
เลื่อนยศตำแหน่งหรือว่าขึ้นบ้านใหม่
ไม่เคยไม่เคยคองขัด

พันฉันก็ไป
อีแววลูกสาวตะแวง

แต่งงานบวชหน้าไกลไกล
ถ้าจ้างฉันไปรับรองว่าไม่ขาดทุน
อีแววเมืองสุพรรณ
อีแววเมืองสุพรรณ
ชื่อเสียงของฉันดังระเบือไกล
ใครใครเขาก็เชิญกระจาง
ไม่เคยเว้นว่างใครจ้างฉันก็ไป
งานบุญงานบวชงานแต่ง
เลื่อนยศตำแหน่งหรือว่าขึ้นบ้านใหม่
ไม่เคยไม่เคยคงขัด
ถ้าใครให้อัดพันสองพันฉันก็ไป
อีแววลูกสาวตะแวง

แต่งงานบวชหน้าไกล
ถ้าจ้างฉันไปรับรองว่าไม่ขาดทุน
ฉันจะรับรองว่าไม่ขาดทุน
ฉันจะรับรองว่าไม่ขาดทุน